คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับข่าวของคนนี้เลยค่ะ
ขวัญใจหนุ่มสาวชาวแรงงานนะคะ
หวนคืนจอในรอบสิบปีนะคะครั้งนี้พี่ไมค์บอกว่า

ต้องลื้อวิชาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ
โชคยังดีค่ะคาแรคเตอร์ในละครเรื่องนี้เนี่ย
ใกล้เคียงตัวจริงนั่นก็คือการเป็นเจ้าของโรงงานปลาร้านั่นเองค่ะ
ทำให้ได้นำประสบการณ์จริงมาช่วยถ่ายทอดอารมณ์ค่ะ
ส่วนกิจการตอนนี้นะคะก็เป็นไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
แม้จะเจอพิษเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า อยู่บ้างนะคะ
แต่ก็พยายามวางแผนทุกอย่างอย่างรัดกลุ่มค่ะ
พร้อมฝากส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวแรงงานทั่วประเทศ
ที่อาจจะกำลังเจอวิกฤตต่าง
ไม่ว่าจะเป็นการถูกเลิกจ้างงาน

ส่งกำลังใจให้ทุกคนแข็งแกร่งด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าขอเป็นแรงใจสำหรับพี่น้องนะครับ

ไม่ว่าจะอยู่อาชีพสาขาอะไรก็ตามแต่
อาจจะกระทบกับเรื่องของโควิดนะครับ

อยากให้ทุกคนอย่าได้ท้อครับ

ไม่เป็นไรเราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่